เป็นไม้ล้มลุกที่มีลักษณะลำต้นกลมยาวมีปล้องผิวเรียบส่วนเนื้อด้านในจะฉ่ำน้ำมีรสออกหวาน
คนโบราณจะนิยมเลือกวันปลูกในวันจันทร์เพราะเชื่อว่าอ้อยจะออกลำต้นอวบอ้วนและได้น้ำมาก
อยยังถูกนำมาใช้เป็นสื่อรักในพิธีมงคลสมรส โดยคนโบราณกล่าวกันว่าถ้าเจ้าบ่าวนำอ้อยแดงมาในพิธีแต่งงานจะเรียกว่าอาวาหมงคลคือฝ่ายหญิงต้องย้ายไปอยู่บ้านฝ่ายชาย
แต่ถ้านำอ้อยขาวมาใช้เรียกว่าวิวาหมงคลแสดงว่าฝ่ายชายจะต้องย้ายมาอยู่บ้านฝ่ายหญิง
แต่ไม่ว่าจะใช้อ้อยแบบใดในพิธีอ้อยก็ยังเป็นเครื่องหมายแห่งความรักความหวานของชีวิตคู่ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒน